เอาอย่างนี้จบจากเรื่องลิ้นเราไปเรื่องนี้
ไปดูกันเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับจระเข้ค่ะคุณผู้ชม
ความเชื่อจอราเข้ยักษ์ในตำนานอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เห็นคนเขาบอกว่าเฮ้ย เห็นมันปรากฏตัวมาอีกแล้ว
มันต้องมีนัยยะใดสักอย่างแน่ๆ ไปดูกันสิเอาอีกแล้ว
โอ๊ย ตัวขนาด นี้ ยักษ์มากบ่อย ครั้ง ค่ะ อืม
หนุ่มคนนี้ไปเจอกับจราเข้ตัวโตนอนแผ่หลาอยู่บนก่อย่า
ที่จังหวัดอุดรธานีวังสามหมอนะคะ
โดยที่วังสามหมอที่เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าเขาเนี่ยจะมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะ

และก็ยังเคยเกิดเรื่องราวตำนานจระเข้
จระเข้ยักษ์ที่เป็นตำนานนะคะบักเห่าค่ะ
บักเห้าเป็นจราเข้ยักษ์ที่โดนปราบลง
คือโดนปราบได้ตั้งแต่อดีตโบราณมาแล้ว
ชาวบ้านก็เชื่อว่าวิญญาณของมันเนี่ย
วนเวียนปกป้องวังสามหมออยู่
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน

เขาก็ต่างเชื่อกันว่าเป็นลูกหลานของบักเห่าจราเข้ยักษ์แน่
ยังไงเนี่ยถ้าจะเล่นน้ำลงไปหาปลา
จะลงไปอยากจะไปถ่ายรูปเซลฟี่ใด
มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองบนมองล่าง
มองให้มันทุกมุมแล้วค่อยถ่ายรูปกันนะจ๊ะ
เจอแบบนี้ก็หล่อนเหมือนกันล่ะค่ะ

แต่ว่ามันมีตำนานว่านี่อาจจะเป็นลูกหลานของจราเข้ยักษ์ในตำนาน
เอาคนในพื้นที่ไปเลยนะครับ
ภรรยาของใครนะครับที่คิดว่าหนังเหนียวเนี่ย
บอกไปเลยว่าพี่อ๋อวันนี้พี่อยากกิน

โดดลงไปนะเธอไม่ต้องมองอะไรทั้งสิ้น

โหคุณจะเอาอย่างนั้นเลยเหรอปะโถคุณเจคุณคิดแต่เรื่องแบบนี้นะเนี่ย เผื่อเขามีคนทำไง เรื่องจริง